ร้องได้ให้ล้าน

เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขบวนการกันใหม่ว่าใครจะได้ขึ้นมายืนบนวงกลมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
เราจะเริ่มขบวนการคัดสรรนะครับได้ผู้ที่โชคดีนะครับ

ทั้งหกท่านนะครับคุณรันมานะครับคุณแนนคุณปัญญาคุณไม้คุณหมาน้อยและคุณสายัน มีหนึ่งท่านแน่นอนนะครับจะต้องได้ขึ้นมา คุณสรพงษ์ ค่ะ เห็นมีหนวดไง เห็นมี หนวดก็นึกว่าสายัน เออใจ คุณคือสายันเนี่ยผมติดมาจากคุณต่ายจริงๆเพราะผม ว่า แกอยู่ นานแล้วพอขึ้นมาแล้วแกไปเลยอะ อ่า ไก่ จ้า ค่ะ

ไม่เป็นไรยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับแค่บอกชื่อเพลงเท่านั้นเอง

เพลงนี้เปิดมาเหมือนเพื่อแนนโดยเฉพาะ

นี่สามคนเลยเหรอคะ

แล้วคิดว่าอินโทรเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงอะไรครับ

บนนี้ทันทีนะครับแล้วคำ
ตอบนี้ เป็นคำตอบที่ นั่น
ถูกไหม ถูกไหมครับ
เช็คเรตติ้ง คุณแนน
ตอบ ถูกครับ เย้ เชิญค่ะ คุณแนนได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านวันนี้
ชื่อรมิดาเมธาจันทรกูลค่ะ

วันนี้มาเยี่ยมคอนโดวิมานของหนูใช่ไหม
พูดถึงเรื่องเพลงลูกทุ่งนะคะ
หนูเนี่ยคลอดออกมาจากท้องแม่นะคะ

ค่ะร้องได้หมดเลยค่ะไม่ว่าลูกทุ่งลูกกรุงสมัยเก่าสมัยใหม่หรือว่า
เกาหลงเกาหลีอะไรนะคะ ขอให้มาเลยค่ะ หนูจัดให้เต็มเป๊ะๆค่ะ อยากจะรู้นะคะว่า

ล้านได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันนะคะ ว่าหนูอะสุดยอดแค่ไหน ก่อนจะทำอย่างอื่น คุณป๋า เป๊กมีคำถามที่อยากถามคุณแนนเหลือเกินเป็นญาติกับทศกัณฐ์เหรอ? ครับ
ตอนคุยวิทยาโอ้โหมือเยอะเหลือเกินแม่เอ้ยมาเต็มเชียว
อายุมากกว่าเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าวิญญาณของ เพราะอะไรฮะ

สำเนียงคุณสำเนียงคุณอินดี้มากเลยนะคะ

ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ลูกครึ่งฝรั่งญี่
เรื่องมาแปลกๆแบบนี้

มีการเขย่าด้วยอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะ ใช่แล้วใช่

ไม่ต้องมีแผ่มไหนลองให้ดูสักแผ่มหนึ่ง

โอ้ย

คุณเหมือนตั๊กแตนปาตะก้ามากเลยนะคะ เอาล่ะคุณขุนแผ

สิทธิ์ไว้รอเสียบได้เลยตอนนี้กลับมาที่คุณแนนกันก่อน

ไว้ในนั้นด้วยนะ ปลาดุกรองเท้าหัวปลาดุก อะไรคะ
ไปข้ามข้าม

น้องเคยเห็นแต่หัวปลาช่อนไม่หัวแหลมเป็นหัวนี่

นคืออะไรครับหนึ่งล้านบาทเลยไหม

อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งไว้ที่หนึ่งล้านเลยอย่ามา
อย่ามาแบบคุณปลาคาร์ฟอะไรคิดแค่สองพัน

คุณแนนนอกจากถนัดร้องแล้วถนัดเต้นไหม

ถ้ามีเพลงมาปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะจริงเปล่า

ออกแขกเลยมา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อย่างมัน
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาร้องเน้นเรื่องเนื้อความถูกต้องนะครับ

ตื่นเต้นไหมคุณแนน ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
เคยมีคนบอกไหมว่าคุณแนนเป็นคนสวย

แล้วก็หลักฐานมันฟ้องด้วยใช่ไหมคะ อยากทำลายหลักฐาน คุณป๋าคะวันนี้คุณแนนขึ้นมา ใช่ค่ะ
ค่ะ แหม ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ทันจะเล่นเกมเวลาก็หมดก่อนซะแล้ว
เหรอฮะตายแล้วดีนะเราจะได้อยู่กันอีกอาทิตย์หนึ่ง อ้าว อ้าวอ้าวทำไมเรื่องถึงเป็นอย่างนั้นไปได้เรา
ก็ดีแล้วนะครับมีเวลาให้น้องแนนเนี่ยเข้าไปเตรียมตัวกันมา อะไรนะฮะ
มีเวลาให้น้องแนนเข้าไปเตรียมตัว
เรียกแนนนี่เรียกว่า ถ้าเรียกคุณเป็กกี้ น้องแนน เป๊ก
เป๊กเฉยเป๊กเอ้ยเฮ้ย
ไม่มีคำนำหน้าอะไร ไม่มีไม่มีพี่เป็นคนไม่ถือยศถือศักดิ์ไม่เป็นไร
แล้วก็ขอยินดีนะครับสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกในสัปดาห์นี้ด้วยทุกคนเลยครับ
เสาร์หน้าคุณผู้ชมค่ะมาติดตามกันว่าคุณแนนนะคะสวยน่ารักแบบนี้นะคะ
จะไปถึงได้กี่เพลงกันนะฮะ
จะไปถึงเพลงที่สิบหรือเปล่านะครับก็รอดูกันนะครับ
แล้วก็ผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบของเราก็เข้มข้นทุกคนเลยนะครับ เข้มข้นมาก
ทางด้านล่างนี้หกท่านเนี่ยอยากให้ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะหกท่านนั้น
คงจะสนุกกันน่าดูก็อดใจรอนะครับมีจังหวะช่วงไหน
ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับกดไฟใช้สิทธิ์รอเสียบขึ้นมาได้เลย
จะได้มีโอกาสขึ้นมาแบบคุณแอนเขาแบบนี้
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกับพวกเรานะคะ
สนุกสนานกันแบบขากันไกลค้างแล้วก็มีเพลงลูกทุ่งในหัวใจแบบนี้ได้
และวันนี้นะครับแน่นอนนะครับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราอยู่กับเรามาตลอด
กับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับวันเสาร์หน้าห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ

คิดถึงป๋าจังเลยค่ะ หนูยังไม่มีค่ารถค่าบ้านค่าแชร์เลยค่ะป๋า

ซุมมาซุมสีซ้ำมาซ้ำสีซุยมาซ้ำสีซองโอ้ย แต่

นี่ไง ไอ้ข้อหนึ่งถึง
ทำไม่ได้เลยทำได้ข้อแปดข้อเดียว
ฮ่า ฮ่า
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
แนนร้อง ได้ หรือร้องผิดครับ